ทางคุณแพรวาเขาได้มีการมาพูดคุยอะไรกับเราบ้าง

เขามาขอโทษหรือว่ามาแสดงความรับผิดชอบอะไรก็ อืมไม่
เรื่องนี้ไม่มานะแต่ตอนตายสามวันเขามา

มามาพูดที่วัด อย่างนู้นอย่างนี้ตาได้สามวันเขาก็มา
แล้วหลังจากนั้นนะคะ อืมตอนนี้ศาลตัดสินให้ชดใช้แล้วเขาก็ไม่แสดงความรับผิดชอบเหรอคะ ไม่เจอกัน เขา
เฉยๆนะ ไม่ติดต่อไม่เลยเลย วันที่แปดที่ฉันให้ดูกระดาษนั่นแหละ
ที่แปด ที่แปดพฤษภา เอาจริงๆพอถ้าพอเขาทำอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกยังไงกับ
ฉันรู้สึกอึดอัดมากทำไมอะป่านนี้แล้วฉันก็แก่แล้วอะ
จะเอายังไงยังไงก็ได้ไม่เป็นไรไม่เห็นพูดฉันก็ไม่ได้ไปต่อรองเขา
และฉันก็ไม่ได้ไปเรียกร้องเขามากมาย ก็คืออยากให้เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ใช่ใช่ใช่ เราได้มีการพูดคุยกับทางญาติผู้เสียหายคนอื่นไหมคะ
ทางญาติของคนตายคนอื่นนะคะ ใช่ค่ะ ใครพูด เดี๋ยวค่อยพูดอ๋อ ป้าค่ะ
เรารวมกลุ่มกันหมดแหละวันที่เราไปจอมฝันเราก็ไปเก้าคนเลย อ่า
ไปหมดอะ เราพร้อมใจกันเราอยู่กันเป็นกลุ่มอะ แล้วแล้วตอนนี้ทางในกลุ่มเรามีการพูดคุยกันว่าจะยังไงต่อ
ก็รอนี่ไงฮะรอศาลเนี่ยไอ้รอเขานั่นกันอยู่เรารออยู่ เราเอายังไงไม่ได้อะ
ไม่รู้จะเอายังไงกันน่ะ ก็ต้องรอทนายด้วย แล้วถ้าเป็นนี้แล้วจะยังไง
ดำเนินการยังไงต่อไป ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายไม่เงียบ เห็นเขาเห็นทนายบอกว่า
จะไปอยู่กองบังคับคดีบังคับคดีเขาเขามีทรัพย์สินอะไรให้เรายึดอะไรอย่างเงี้ย
คือกระบวนการของศาลทำแบบกระบวนการศาล แต่มันก็ต้องใช้เวลานานมาก
ไม่รู้นานไม่นานเราก็ไม่รู้ไง เราก็ไม่อยากให้เขาทำโถขบวนการตามมาอีกนาน
พอดีฉันตายแล้ว ช่วงเจ็ดสิบกว่ามันไม่แน่อาจจะตายก่อนก็ได้
ก็คือถ้าลูกยังอยู่เราก็คงสบายกว่านี้ โอ้โหเขาให้เลิกตั้งเขากลับจากเมืองนอกเลย
แม่เลิกเถอะไม่ต้องขายแล้วฉันผ่าหลังมาด้วยนะ เออเพราะมันมันมันเจ็บหลัง
ลูกฉันให้เลิกฉันบอกยังทำไหวลูกก็ยังทำไปฉันพูดกับลูกฉัน
ถ้าเลิกวันนั้นก็ลำบากกว่านี้ เขาไม่มีลูกแล้ว ลำบากกันนี้อีก
ไม่มีลูก ลูกฉันเงินเดือนเยอะแยะเขาก็ให้กินแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องทำแล้ว
ฉันไม่ยอมเลิก อ้าวแล้วจะเอาไงอะเอาที่ไหนกินล่ะเราลูกคนเดียวนี่ ก็ยังต้องร้อยพวงมาลัยเลี้ยง
พี่เราก็ตายหมดพ่อแม่เราก็ตายหมด ก็หวังว่าจะพึ่งลูก
ใช่แล้วก็มีหลานยากจนช่วยกันอยู่อย่างนี้แหละแบ่งข้าวกินกันไป
ก็คืออยากให้ทางเขาเห็นใจเราบ้าง อืมใช่ อย่าไปไอ้คำว่าเขาเห็นใจ
เขาคงเห็นมานานเขาไม่เห็น